ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยสั่งของเป็นพวกกาแฟพวกโกโก้ลดน้ำหนัก
สั่งอยู่สองครั้งยอดเงินสามพันกว่าบาท
เงินไม่ได้โอนค่ะแต่มีสลิปปลอมเนี่ยเอามาให้อ้าวนี่เธอบุกถึงบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ยกมือไหว้อะไม่เอาแล้ว
พี่ไปยอดเท่าไหร่บ้าง ทำไมทำสลิปปลอม แล้วทำไมโกงคนอื่นเยอะจังเลย ทำไมโกงคนอื่นเยอะจังเลยคะ
พูดค่ะเวลาโกงคนอื่นยังโกงได้เลยเวลาคดโกงคนอื่นยังโกงได้เลย
ความสัตย์ซื่อในชีวิตไม่มีน้องน้องโกงหลายล้านมากน้องฟังคำพี่ไว้นะ
คำพูดพี่อะมาสัตว์ซื่อกราบตีนตากับยายกราบไป
ยกตีนยายขึ้นมาไว้บนหัว ยกตีนยายขึ้นไว้บนหัว แล้วพูดตามที่พี่พูด
พูดค่ะ ชีวิตนี้ฉันจะไม่สามารถคดโกงใครได้อีกพูดค่ะ
ปากฉันมือฉันถ้าฉันผิดคำพูดกับใครขอให้ชีวิตฉันมอยมรณา
ชิบหายมอดไหมตายไปไม่ได้เกิด ขอบคุณบุญบารมีของตาและยาย
ที่เลี้ยงดูหนูมาได้ขนาดนี้ ขอบคุณชีวิตที่อัปรีจะไม่ทำแบบนี้อีก
คุณตำรวจคะหนูไม่ไม่ฟ้องร้องอะไรเพิ่มแล้วนะคะ

กราบตีนยายกับตา และอย่าไปโกงใครอีก
นี่ฮะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร จัดรายการด้วยกันหน่อย

ปากเลยว่าแบบเจ็บนะอย่างนี้
คือแม่ค้าออนไลน์คนนี้เนี่ยเธอบอกเธอกะนี่มากับตำรวจนะ

แต่พอมาถึงบ้านเนี่ยเห็นสภาพบ้านของผู้หญิงคนนี้
ที่สั่งซื้อของได้ของไปแล้ว เงินไม่ได้โอนให้แต่ปลอมสลิปส่งมาหลอกเนี่ย

เห็นตาเห็นยายเธอบอกสงสาร

ให้กราบเท้าตากราบเท้ายายแล้วสัญญาแล้วก็ถึงขั้นเนี่ยสาบงสาบานว่าจะไม่ทำอีก

คืออย่างนี้เจ็บกว่าทำร้ายร่างกายกันอีก
หรือในมุมนึง เธอจะเชื่อไหมเธอจะเข็ดหรือเปล่า

นี่เป็นเจ้าของเพจเฟซบุ๊กนะฮะเพจเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนนี้ชื่อ
เมียหลังจ้านะที่เธอเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ
เธอก็จะไลฟ์ขายของนะครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่เธอบุกมาหาถึงบ้านสั่งซื้อโกโก้ลดน้ำหนักสั่งมาสองครั้ง
แต่เงินเนี่ยไม่ได้โอนเข้าบัญชีแล้วทำสลิปโอนเงินปลอมเนี่ยมาตบตาไว้
สุดท้ายเนี่ยเธอก็เลยไปแจ้งความที่สพรัฐนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เพื่อเอาผิดกับผู้หญิงคนนี้ตำรวจก็พามานะพามาถึงบ้าน
ปรากฏว่ามาถึงเนี่ยโอ้โหเธอบอกเอางี้ดีกว่าเหมือนภาพที่ท่านเห็นอะ
กราบเท้าตากับยายที่เลี้ยงดูอยู่กันแล้วกันเป็นการไถ่โทษแทนการดำเนินคดี
แล้วต้องสาบานว่าจะไม่ทำอีก คือหลังจากเสร็จตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถึงขั้นที่บอกตำรวจว่าจะไม่แจ้งไม่เอาแล้วไม่เอาผิดแล้วนะไม่แจ้งความแล้วเนี่ย
ตากับยายของหญิงสาวที่ไป ไปโกงไปหลอกเอาของเขาเนี่ย โอ้โหถึงขั้นร้องไห้เลยนะฮะ
บอกเลี้ยงหลานมาเนี่ยเพื่อให้หลานเป็นคนดีซื่อสัตว์ไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่เคยคิดเลยว่าหลานจะทำแบบนี้ ต้องขอบคุณทางฝั่งของเจ้าของเพจแม่ค้าออนไลน์คนนี้ด้วย
ไม่เอาเรื่องไม่เอาความแล้วมาช่วยสั่งสอนทำให้หลานเนี่ยหลาบจำ
คือสุดท้ายเนี่ยเชื่อไหม นี่ฮะเห็นไหม เห็นแม่ค้าออนไลน์คนนี้หยิบเงินไหมคุณรัชพรท่านผู้ชม ค่ะ
หยิบเงินให้ใครหยิบเงินให้คุณตาคุณยายเหรอ โอ้โหนี่คือโอ้โหนี่เอาใส่กระเป๋าเสื้อยายเลยอะ เอาให้ยายกับตาด้วย
บอกหนูมาเห็นครอบครัวแล้วโอ้โหลูกเด็กเล็กแดนหลานเยอะแยะไปหมด เอาเงินไว้ใช้ด้วยแล้วกัน
แล้วเมื่อกี้เท่าที่เห็นเหมือนฉีกใบแจ้งความด้วยนะ ใช่ครับ

ยายขอบใจทุกคน ที่มาช่วยสั่งสอน ยายไม่คิดว่าหลานยายจะเป็นคนอย่างนี้ โอ้โห

คือท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะมาก
ไทยรัฐนิวโชว์ความคิดเห็นก็หลากหลาย นะฮะ
แต่ในมุมหนึ่งก็คือชื่นชมแม่ค้าออนไลน์คนนี้

ทุกผู้ชมครับลองฟังทางหญิงสาวผู้ก่อเหตุหน่อย

แล้วลูกเด็กเล็กแดงเต็มบ้านเลย

บอกว่าอย่างนี้ครับน้อยเนี่ยบอกว่า

เธอจำเป็นต้องหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
สินค้าที่ไปสั่งจากแม่ค้าออนไลน์
ได้ของมาแต่ไม่มีเงินไม่ได้จ่ายเงินให้เขาเนี่ย
เธอบอกเพื่อเอาสินค้ามาขายต่อ

ก่อนหน้านี้เธอทำงาน ที่ร้านอาหารในจังหวัดชนบุรีแข็ง แรงนี้
เธอมีแฟนเป็นชาวต่างชาติแล้วเลิกกันไป
นี่ฮะเธอบอก เธอมีลูกอยู่คนนึง นะลูกเนี่ยอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับค่ะ
ประกอบกับช่วงโควิดทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยว
เธอเลยตกงานเลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านกับตากับยายในสุรินทร์
ที่ท่านเห็นคือแม่ค้าออนไลน์นะฮะเป็นแม่ค้าออนไลน์ผู้ใจดี
แม่ค้าคนเมื่อกี้ค่ะที่เขาขายของออนไลน์เนี่ยเขาขายของอยู่แบบนี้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
นะฮะอ่าเดี๋ยวเอาภาพแม่ค้าออนไลน์ออกไปก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวเธอจะถูกเข้าใจผิดนะครับเธอคือแม่ค้าออนไลน์ผู้ใจดี ค่ะ
ส่วนนี้คือน้อยน้อยบอกว่าทำงานที่ร้านอาหารที่ชนบุรี
ใช่ค่ะ มีแฟนชาวต่างชาติเลิกกันไปแล้วแล้วนี่คือลูกติด
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบเอ็ดเดือนกับชาวต่างชาตินี่แหละ โอ้ยังเด็กอยู่เลยอะ
ทีนี้พอโควิดนักท่องเที่ยวไม่มีเธอตกงานเธอเลยต้องกลับมาอยู่กับตากับยายที่สุริน
ค่ะ เธอจำเป็นต้องหาเงินอันนี้เธอบอกว่าอย่างนี้นะอ่า
เห็นผู้เสียหายก็คือแม่ค้าออนไลน์เนี่ยไลฟ์ขายพวกกาแฟโกโก้ลดน้ำหนัก
เธอก็เลยสั่งซื้อเนี่ยตอนที่เขาไลฟ์เนี่ยสั่งไปสองครั้งครั้งแรก
ยอดเงิน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท ครั้งที่สองยอดเงิน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท
รวมสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท แล้วใช้วิธีก็คือเธอปลอมสลิป
สลิปเหมือนที่ว่าต้องโอนเงินใช่ไหมต้องส่งสลิปไปให้ทางร้านเขาดู
ถึงจะส่งของให้อะใช่ค่ะเธอปลอมสลิปแล้วก็ส่งไปให้ทางร้านเขาดู
ยี่สิบสามกันยายนเจ้าของเพจมาที่บ้านพร้อมกับตำรวจ
แล้วมาถึงเนี่ยแหละก็สั่งสอนอะไรเธอให้เธอก้มกราบเท้าตากับยาย
สาบานว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเธอบอกว่า เธอก็ต้องขอขอบคุณทางฝั่งของผู้เสียหายแม่ค้า
ออนไลน์คนนี้ที่ไม่ติดใจดำเนินคดีกับเธออืม
สัญญาว่าเธอจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก แล้วก็อยากขอโอกาสจากสังคมด้วย ค่ะ
บอกว่าตอนนี้สำนึกผิดแล้วขอให้สังคมให้โอกาส ส่วนคุณยาย
คุณยายของน้อยเนี่ยอายุหกสิบห้าแล้วนะฮะยายบอกว่ายายเนี่ย
หลานมาตั้งแต่เล็กเลยนะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ย
เขาทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็กเด็ก ปกติแล้วหลานสาวนี่เป็นคนดีนะ
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะที่ผ่านมาตากับยายก็พยายามอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี
พอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยยายบอกยายตกใจ อยู่ดีตำรวจมาถึงบ้านอะ
ใช่ไหมยายบอกยายอยากจะขอโทษไปยังผู้เสียหายด้วยที่หลานสาวเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนแบบนี้
ซึ่งคิดว่าที่หลานทำไปก็คือต้องการหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนั่นแหละ
ต้องขอบคุณทางฝั่งของผู้เสียหายแม่ค้าออนไลน์สาวคนนี้จริงๆนอกจากไม่เอาผิดกับหลานสาวเธอแล้ว
สุดท้ายยังมีน้ำใจนะ ทิ้งเงินไว้ให้ยายอีกสองพันบาท อืม ค่ะ
ให้เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว อืม

ยายก็บอกแล้วว่ายา
อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพของแม่ค้าออนไลน์ ผู้ใจดีคนนี้หน่อยนะฮะ นี่ตอนที่เธอไลฟ์ ขายของนะครับท่านผู้ ชมครับ เอา อะไรมาเซตนี้ค่ะ
ได้เกือบสองเดือนค่ะ อ่า
เผื่อใครอยากจะอุดหนุนอะไรยังไงนะฮะ
เมียหลังนี่คุณผู้ชมส่งมาใน

ใช่เพราะว่าเธอค่อนข้างดังค่ะเธอก็มีคอนเทนต์ในยูทูป
แล้วก็มันมีเพจเนี่ยเมียหลังจ้าเนี่ยหลายคนจำได้เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าใช่เมียหลังหรือเปล่า
ใช่ฮะ ใช่ครับนี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่จริงค่ะ
โดยเฉพาะตัวน้องผู้หญิงคนนี้นะ ค่ะคืออย่าไปทำ
แบบนี้อีก คือถ้าน้องมีความสามารถในเรื่องของการตัดต่อ
อะไรอย่างเงี้ยคือเอามันไปทำในทางที่ดีเนาะ
ในทางที่มันสุจริตดีกว่าดีกว่ามาตัดต่อสลิป
แล้วก็มาแบบปลอมกันแบบนี้นะคะ